กรรมการที่ไปตัดสินการประกวดเนี่ย
ถูกทำร้ายจนนี้ฮะคางแตกเย็บเจ็ดเข็ม

อย่ามาทำนิสัยป่าเถื่อนในนี้นะครับ ที่นี่มันเมืองผู้ดีนะครับ
กระถุนนะครับ ออกไปนะครับ ถ้าคุณแน่จริง
คุณเข้ามา เข้ามาเลย ทำไมทำตัวสถุนอย่างนี้
ให้เกียรติบ้างเหอะ จำหน้าไว้นะ
นี่ฮะพิธีกรถึงขั้นประกาศ

ใช่ค่ะคือบนเวทีเขาก็งงเนาะ

คือเขาสวมมงสวมมงเรียบร้อย

ไปทำร้ายหนึ่งในกรรมการ

ความวุ่นวายแล้วก็ความเสียหายกับงานของเขา

ตำแหน่งต่างก็แบบเลิกลักเลิกลักเลย

บอกทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเวทีประกวดเขาเสียหายหมดเลย
เวทีประกวดก็เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี นี่ตอนประกวดนะ ที่ห้างแห่งหนึ่งที่สระบุรีนะครับ
อยู่ช่วงที่ประกาศผลไปแล้วนะมอบมงกุฎสายสะพายกำลังถ่ายรูปกันเนี่ยอยู่บนเวทีนี่เห็นไหมฮะ
น้องเริ่มแบบเลิกลักแล้วว่าดูข้าง ล่างสิ มีการทำร้ายกันซะแล้วนะครับ นี่ผู้หญิงที่สวมชุดสีน้ำเงินนี่เป็นสาวสองเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
พุ่งเข้าไปตบน้องปอยน้องปอยพิชยเดชานะฮะวัยสามสิบปีมีตำแหน่งเป็นมิสทรานแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบเอ็ด
และเป็นหนึ่งในกรรมการที่มาตัดสินการประกวด ถูกทำร้ายแบบนี้เลยนะครับ
จนพิธีกรบนเวทีนี่ต้องบอกอย่ามาป่าเถื่อนแบบนี้ ส่วนข้างล่างก็ห้ามศึกห้ามทับกันไป
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับน้องปอยนะครับ น้องปอยที่มาเป็นกรรมการในเวทีประกวดนะฮะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสองธันวาคมนะครับนี่ผ่านมาสองวัน
น้องปอยบอกว่าวันนั้นเนี่ยไปในนามเจ้าของคลินิกเสริม
ทำร้ายก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับคางแตกเย็บไป
ครู่นี้นะฮะนี่กรรมการนะครับ มีผ้าก๊อสปิดแผลอยู่เลยวันนี้ที่เราไป
คุยด้วยถามว่าเกิดอะไรขึ้นนี่อันนี้คาง คางแตกเลย ค่ะ
ปอยบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย หญิงสาวสองที่ชุดสีน้ำเงินเนี่ย
ซึ่งเธอไม่รู้จักเลยนะไม่ได้รู้จักอะไรเลย
อยู่ดีเนี่ยเดินพุ่งเข้ามามาตบแล้วมาทำร้ายเลยแล้วมาชี้หน้าด่า
บอกมึงใช่ไหมที่ชี้หน้าด่ากูนี่น้องปอยบอกมาพูดกับน้องปอยแบบนี้
แล้วก็เข้ามาทำร้ายแบบโอ้โหทำร้ายไม่ยั้งเลย
ล้มลงไปเนี่ยคางฟาดกับพื้นนะฮะ ซึ่งน้องปอยยืนยันว่าไม่ได้ไปชี้หน้าด่าใครเลย
ไม่ได้มีปัญหากับใครเลยแล้วเรื่องนี้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
ตอนนี้ส่งหลักฐานต่างไปให้ทนายความเพื่อแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
เขาหาว่าเราไปชี้หน้าด่าเขาในงาน ซึ่งปอยต้องพูดตรงว่า เราไม่เคยรู้จักเขา
ไม่เคยสนิทกันไม่เคยแม้กระทั่งรู้จักชื่อกันไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร
แล้วเราจะไปชี้หน้าด่าเขาได้ยังไงคะกับคนที่เราไม่รู้จัก
การกระทำแบบนี้มันเป็นการกระทำที่เขาคิดเขาวางแผนมาก่อนที่จะทำอยู่หรือ
เรารู้สึกว่า ไม่น่ามีอะไรจะต้องคุยแล้วหรอมั้งให้เป็นเรื่องของทนายเขาจัดการไปเถอะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับสาวสองชุดน้ำเงินคนนั้นนะ ค่ะ
ว่าไปทำร้ายเขาทำไมเพราะว่าน้องปอยเขายืนยันว่าเขาไม่รู้จักจริง
อยู่ดีหาว่าน้องปอยไปชี้หน้าด่าเขา
ท่านผู้ชมครับ คุณคมกริจน้อยวิไลนะฮะหรือว่าบอสกั๊กนะครับ
บอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบอกว่าเวทีประกวดนี้เนี่ย
เป็นการประกวดสาวประเภทสองที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในสระบุรี
ซึ่งคุณคมกริจเนี่ยจัดมาสี่ปีแล้วปีนี้คือปีที่สี่
ที่ผ่านมาทุกปีเรียบร้อยราบรื่นดีไม่เคยเกิดปัญหาอะไรเลย
ปีนี้ปีที่สี่เนี่ยลงทุนจัดงานไปสามแสน
พอมาเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นในงานทำให้ตัวคุณคมกริจหรือว่าบอสกั๊กเองเนี่ย
ก็ถูกบรรดาสปอนเซอร์เนี่ยตำหนิ ว่าเออทำให้เวทีประกวดที่เขาเป็นสปอนเซอร์กันเนี่ย ค่ะ
เสื่อมเสียชื่อเสียงมีภาพลักษณ์ไม่ดีแบบนี้ได้ยังไง
ก็เลยกังวลว่าปีหน้าจะไม่มีใครกล้าสนับสนุนเพราะว่าปีนี้มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เขาอาจจะมองเรื่องการรักษาความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อย
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเวทีประกวดอะไรเลย
เขามีเรื่องกันข้างล่างนี่บอสกั๊กกำลังมอบรางวัลอยู่เห็นไหม
อยู่ดีอ้าว มีการทำร้ายกันข้างล่างซะแล้ว
กลายเป็นคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะคนมาทำร้ายไม่พอใจกรรมการไม่พอใจผลประกวดอะไรหรือเปล่า
มันกลายเป็นเรื่องอื่นไปเลยไงพี่อุ๋ย
ไปหาว่ากรรมการลำเอียงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่บอสกั๊กบอก
ก็เหมือนที่น้องปอยเขาบอกอยู่ดีคนนั้นหาว่าน้องปอยเนี่ยไปชี้หน้าด่าเขา
ซึ่งน้องปอยก็ยืนยันว่าไม่รู้จักเลยไม่ได้ชี้หน้าด่าใครเลย
คุณคมกริจเนี่ยบอกว่าช่วงเกิดเหตุนี่กำลังจะสวมมงกุฎนะฮะบนเวที
พอเจอเรื่องแบบนี้ทุกอย่างมันโดนแย่งซีนไปหมด
เสียภาพลักษณ์เสียชื่อเสียงเสียความรู้สึก
ถ้าผู้ก่อเหตุดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่
อยากจะฝากไปถึงว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันป่าเถื่อนมาก

บอกตรงนะครับ ผมมาจัดงานนี้ขึ้นมาผมใช้เงินเยอะ และผมเสียใจกับการการกระทำครั้งนี้มาก เราจัดงานมาเนี่ยทุกคนมีความสุขที่มาครับ คุณมาทำป่าเถื่อนในที่แห่งนี้มันไม่ใช่ ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดผมสะทุนอะไรเงี้ยผมก็พูดได้ เพราะว่าผมมันมันไม่ได้หยาบคายขนาดนั้นคำว่าถุนมันเป็นเรื่องจริงครับ ถ้าเกิดคุณไม่ไม่เป็นอย่างนั้น คุณจะไม่ทำแบบนี้กับตรงนี้แน่นอน
นี่ฮะคุณคมกริจหรือว่าบอสกั๊กนะฮะ
ซึ่ง บอสกั๊กเนี่ยบอกว่าตอนนี้กำลังประสานกับทางห้างสรรพสินค้าอยู่
จะขอภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อไล่ดูเลยว่าบุคคลคนนี้คือใคร
เพราะเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเวทีประกวดเลย
ไม่ใช่ พี่เลี้ยงของนางงามไม่ใช่กรรมการไม่ใช่เจ้าหน้าที่เวทีประกวด
เหมือนกับแฝงตัวเข้ามาเป็นกลุ่มคนดูแล้วอยู่ดีก็เข้ามาทำร้ายหนึ่งในกรรมการ
ทำให้เขาเสียหายหมดเลยทางงานแล้วเดี๋ยวก็จะเอาคลิปหลักฐานต่างเนี่ย
ในการตามตัวเพื่อแจ้งความดำเนินคดีต่อไป
จากเวทีประกวดนางงามสาวสองกลายเป็นเวทีมวยไปซะอย่างนั้น โอ้โห